พาไปดูกิจกรรมตามแบบฉบับวิถีดั้งเดิมของชาวบ้านที่ตำบลทุ่งนุ้ยจังหวัดสตูลกันนะคะ
นี่คือการแข่งขันถอนกล้าดำนาค่ะจัดขึ้นที่บ้านเกาะใหญ่หมู่เจ็ด
ถอนกล้าดำนางั้นหรือ
ใช่แล้วค่ะคุณชนะกติกาการแข่งขันมีอยู่ว่า

ให้ชาวบ้านเนี่ยส่งตัวแทนออกมาแข่งขันทีมละสองคนด้วยกันออกมาถอนกล้าดำนาทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้

รับเงินรางวัลไปเลย

ถูกต้องแล้วมาให้กำลังใจดูไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างลุ้นอยู่ว่าทีมของเราจะชนะไหม
ก็คือว่าถอนกล้าดำนาทำให้ดีทำให้ไวห้ามใช้อุปกรณ์เสริม
สองมือล้วนค่ะ
เมื่อสัญญาณการแข่งขันดังขึ้น
ปี๊ด นี่ต่างคนก็ต่างเร่งกันถอนถอนถอนถอนถอนถอนกล้าดำนากันแบบนี้นี่
คุณเห็นไหมบางคนใช้ทั้งมือทั้งเท้าทั้งขุดทั้งแหวกทั้งถอนทั้งอะไรก็ไม่รู้
นี่เป็นช่วงของการปักต้นกล้าเพื่อที่จะดำนาลงไป
ใช่เวลาปักก้านก็จะมีวิธีการของเขาด้วยนะคะ
ท่าแต่ละคนแล้วมีความชำนิชำนาญกันมากเลยนะคุณ
เลอะเทอะกันไปไม่เว้นแม้แต่คณะกรรมการที่สังเกตการณ์อยู่ค่ะคุณ

ผมเคยทำแล้วแล้วผมได้รับรสชาตินั้น

เข้มข้นดิฉันก็ได้รับรสชาตินั้นไปแล้วเหมือนกันนะ
ถึงแม้แดดจะร้อนอย่างที่บอกไม่มีใครยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
ยังไม่หมดเท่านี้นอกจากการแข่งขันกินโครนแล้วเนี่ยนะ
การแข่งขันถอนกล้าดำนาแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันที่ เละเทะเลอะเทอะ
โคนไม่แพ้กันเขาบอกยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
มันก็คือการแข่งขันจับปลาไหล
การแข่งขันจับปลาไหลเป็นการแข่งขันที่ไม่มีแบ่งอายุด้วย
สนุกสนานขนาดไหนไปชมบรรยากาศกันเลย
ไหลจริงใจเธอสับเปลี่ยนเร็วนัก รักหลายคนจนนับไม่ได้
กว่าจะรู้ว่าเธอลื่นอย่างกับปลาไหล
จับแทบตายสุดท้ายหลุดมือ
โอ้โหนี่ต้องแบบว่ารุมกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยค่ะจับปลาไหลจับไปจับมา
เฮ้ยนี่ตัวนี้ตัวนี้
นิ้วโป้งนิ้วโป้งเท้าเพื่อน

ดึงหนีดึงหนี ถึงว่าจับไม่โดนสักที

คือดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ละคนก็มีเทคนิคการจับยังไง
แต่ว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์

แล้วผมบอกเลยนะพอจบการแข่งขันแล้วจำเพื่อนไม่ได้
เพื่อนไม่ได้ไม่เท่าไหร่ที่บ้านน้ำในโอ่งหมดอะคุณ

ก็ต้องไปล้างตัวตามรุ่มน้ำต่าง
ใช่ก็ต้องไปบ้านเพื่อนไปรวมกันนะคะ
คือมันเป็นภาพบรรยากาศความสนุกสนานการแข่งขัน
ตามแบบฉบับวิถีดั้งเดิมของชาวบ้านทุ่งนุ้ยเขา
เราก็เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะ
เรียกรอยยิ้มเรียกเสียงฮาได้เป็นอย่างดีเลย

อันนี้ฉันบอกแล้วจับไปจับมาจับนิ้วโป้งเท้า

แต่ดูไปเหมือนงูเนอะ

ในนี้ไม่มีงูเขาต้องตรวจสอบดูแล้ว

อย่าว่าเป็นการทรมงทรมานสัตว์อะไรเลยคุณผู้ชม
มันเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้าน

อยากให้เด็กเยาวชนเด็กรุ่นใหม่
ได้รู้จักว่าเฮ้ยคนเท่าคนแก่สมัยก่อน

เขากินอยู่กันแบบนี้เท่านั้นเอง
สร้างความสนุกสนานสมัครสมานสามัคคีด้วย
ได้เรียนรู้นะรวมไปถึงการดำนากันปักต้นกล้าลงไปแต่ละต้น

ที่เขาบอกว่าชาวนาเป็นกระดูกสลังของชาติ
คุณหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินของจริง
เราลองทำกันแค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
โอ้โหนาทีเดียวเท่านั้นแหละ
เคล็ดขัดยอกทาถูทาถูเลย
มืดจะ เป็นลม ค่ะไม่ใช่งานที่ง่ายเลยอะต้องบอกยอมรับเลยว่าเกษตรกร
หรือว่าแบบชาวนาของเรานี่คือสุด
ยอดให้เราได้มีข้าวกินแต่ละเม็ด ลำบากยากเข็น

คุณนี่หลายอารมณ์นะ ใช่ค่ะอารมณ์ดีบ้าง อารมณ์ไม่ดีบ้างต้องให้เออ เออ